พ่อม่ายลูกติดนะทำฮือฮานะครับ

นี่ชายหนุ่มคนนี้นะครับเห็นไหมฮะ นางกล้ามเป็นมัดเลยนะ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีอยู่เพชรบุรี
แต่งงานกับคุณอาร์ตวัญชัยนะครับกลีบกำไร

กลีบกำไรนะฮะอายุยี่สิบปีสาวเพศสองนะครับ
คือฝ่ายชายเนี่ยนะฮะคือครั้งหนึ่งเนี่ย
เคยถูกผู้หญิงเนี่ยทิ้งแล้วก็มีลูกติดมาคนหนึ่ง

ถ้าเกิดวันหนึ่งเมเฟื่องอารมณ์ทิ้งเธอขึ้นมาล่ะ

ถ้าเกิดวันหนึ่งเมเฟื่องอารมณ์ทิ้งเธอขึ้นมาล่ะ

ทุกวันนี้ฉันว่าเธอฉันว่าเธออาจจะแต่งหญิงไปเลยอะ

ฉันว่าวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นออนภาที่วันหนึ่งเดินซื้อเสื้อผ้าแบรนเนมทั้งวันอะ
แล้วก็เป็นผัวเขา แล้วฉันก็ต้องฝึกกลายเป็นตัว ตัวฝ่ายฝ่ายรุก ฝ่ายรุก ลุกตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ย ลุกขึ้นยืนไปปิดไฟ นั่นไงแต่สองคนนี้เขาก็น่ารักนะเพราะว่า
ไปเจอกันในเฟซบุ๊กฝ่ายชายเขาบอกเขาเห็นรูปน้องสาวเพศสอง

ผู้ชายก็บอกว่าเขาอะคบกับผู้หญิงอะ

พออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักดูแลเขาอย่างดี

เอาอกเอาใจกัน ฮะ เอา แล้วเนี่ย เนี่ย

โหเคยเห็นลิ้นมันมันแฟบขึ้นไปถึงนี่นะ

มันเกี่ยวกับอะไรเนาะมันเป็นอย่างนี้กันเยอะเนอะ
มีคนที่แบบว่าเคยใช้ชีวิตมีลูกมีเมียแล้วอยู่ดีก็มาแบบว่าแต่งงานกับเก้งกระเทยเยอะเลยนะพี่

ก็คือประมาณว่าตอนนี้เนี่ย

นั้นก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมาเพื่อจะทำให้เกิดความสมดุล
นั้นการรักในเพศเดียวกันมันก็จะไม่ต้องสร้างหรือว่า

คนก็จะไม่ล้นโลกมากก็จะเป็นการลิดลอด

นั่นพี่คิดเองหรือเปล่า

หรอกแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้มันจะสบายมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม

เราเองก็ไปอยู่กับผู้หญิงมากเป็นมีเพื่อนผู้หญิงได้เว้ย
แต่ถ้าสมมุติคนที่เข้าใจจริงมันก็จะต้องเป็นเพศเดียวกัน
ที่เป็นดูแลกันหรือไม่ต้องไปคิดถึงบนเตียงนะ
คือบนเตียงมันก็อีกแบบนึงแต่หมายถึงว่า
ถ้าสมมุติเราจะแบบว่า เอาอย่างนี้สิพูดกันง่ายอย่างนี้

สาเหตุเพราะว่ารู้ใจผู้หญิงไงว่าจะทำผมไงสวย

แล้วผู้ชายก็เป็นกุ๊ก
เพราะอะไรเพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยจะกินรสชาติอะไรแล้วอร่อย เพราะอะไรมาไม่ใช่หรอกมันมีความกล้าได้ก เออ